เบรกนี้ค่ะเจ๊เป่าบางพีมีดีที่ห้างเกือบแตกคุณ
ดิฉันคิดว่าซุปตาอ้ำพัชราภาขยี้ตาไปเงยหน้าไปอีกสองสามชั้น

ใครนะไม่ใช่อ้ำพัชราภาหน้ากลมตาแบ๊ว
อ้าวนี่มันน้องเป่าเป่าควง คุณพ่อคุณแม่ออกงานครั้งแรกคุณดูความน่ารักโอ้โห เดี๋ยวไปดูสักใช่แล้วก็ไม่งอแงด้วย แต่ว่าก็หน้าเดียวเหมือนเดิมนะ นี่แหละค่ะบรรยากาศของงานอีเวนต์แรก เออค่ะไม่ ตกใจคนเลยนะคุณ ค่ะ ค่ะ
ของเจ๊เปาบางพลีนะคะ บอกได้คำเดียวเลยค่ะว่ามีมืออาชีพสุดๆเลย ไม่ดื้อไม่ซนอย่างที่บอกไป ไม่งอแงด้วยนะคะ สักนิดเดียวก็ไม่มี
เชื่อว่ากระแสที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากความเป็นห่วงนั่นเองค่ะ

แต่อยากให้มั่นใจค่ะว่าทุกอย่างที่ทำลงไปนั้น
ไม่ได้มีอันตรายใดอย่างที่หลายคนกังวลเลยค่ะ

แล้วก็มีมุมมองที่เห็นไม่เหมือนกัน
เขาก็อาจจะมีบ้างว่าติว่าอย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้

แต่ว่าจริงแล้วคือกิ๊บเชื่อว่าไม่มีใครรัก
และดูแลเป่าได้ดีเท่ากับแม่อยู่แล้ว
คงไม่ได้พาลูกออกไปเที่ยวข้างนอกเลย
ว่าแบบมีพัฒนาการที่เร็วแบบนี้

ลูกพูดไปเลย

คุณแม่ค่ะเออน่ารักมากๆเลย
เมื่อวานนี้จะบอกว่าเกทับกันเยอะเลยนะ
เพราะว่าอะไรลีมินโฮก็มาเมืองไทย
ซุปตาเกาหลีเนี่ยก็เสียงกรี๊ดเฮไม่แพ้เป่าเลยนะ
แต่ฉันเชียร์เป่าค่ะเจ๊เป่าบางพีสู้เขานะคะ